อารมณ์กลางสาย

แต่ว่าเธอประสบปัญหานิดนึง

แต่ว่าแต่งงานมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูก

เหมือนโอ้เลยแต่งมาระยะใหญ่มากสิบกว่าปีแล้วไม่มีลูก
จะ มีได้ยัง ไง จะมีได้ยังไง เพราะว่าสามีไม่ได้ทำอะไรเธอเลยตั้งสิบกว่าปี ได้ยังไง โอ้

เลิกหลับเลิกใหญ่ เดี๋ยวเอาแปดสามแปดไปใช้
แปดสามแปดเหรอ เรียกแวก้า

ขอเสียงมือต้อนรับนะฮะคุณแอนอลิชาเรียนพฤกษ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ แอน เอาแปดสามแปดไปเลย เลข

ก็ อ๋อเหรอ ต้องใช้หรือว่าสามี สามี

แต่ประเด็นที่ไม่มีลูกอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความถี่หรือเปล่า
มันเกี่ยวกับว่าเออข้างในเราเป็นอย่างนี้เปล่า

ก็แข็งแรงทั้ง คู่ปกติ ทั้งคู่ปกติ ใช่ไหมครับ

สาม ปีเป๊ะแต่ก็คือมี plan มีลูกมาตลอด

แล้ว เห็นบอกว่าแอนเนี่ยเป็นคนที่ ใช่

ประมาณนี้ฉันควรจะแต่งงานช่วงนี้ฉันจะทำงานให้ได้เงินเท่านี้
หรือฉันจะต้องมีอันนี้อันนี้อันนี้ในช่วง เวลานี้ อ่า
ที่อยากแพลนลงรอบมา
แมนดูตัวเลขในอยสิใน ชีวิตที่มัน มีตัวเลขของ แอนอะ ครับถ้าเกิด ถ้าเกิดมองถึงตามศาสตร์ตัวเลขจริงๆนะครับที่ ไอ ดี เนี่ยจะมีอยู่หลายจุดมากที่บ่งบอกถึงปัญหาในเรื่องของการมีบุตรยากที่ผมเคยพูดในรายการอืม ค่ะค่ะอ๋อเหรอ อุ๊ยศูนย์
เยอะๆนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวแรกตัวเลขแรกก็คือตัวเลขหกที่สัมพันธ์กับศูนย์ นะครับ อืม
ตัวเลขหกสัมพันธ์กับศูนย์เนี่ยมันจะบ่งบอกปัญหาโรค
ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือมีความเสี่ยงคือมดลูกรังไข่
ตับไตลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทอนซิลกรดไหลย้อนโรคเบาหวาน
โอ้แต่ละ อันนี้เป็นเลขความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น

พี่แอนเนี่ยรวยมาก แต่ว่าตัวเนี้ย
เวลาที่สัมพันธ์กับผู้หญิงเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย
ความรวยตรงนี้เนี่ยมันจะบอกอะไรบางอย่าง
เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในของระบบสืบพันธุ์เพศหญิงได้

เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นละ ม
ก็คือตัวศูนย์กับหกติดกัน และตัวสองกับแปดติดกัน

ซึ่งเป็นเรียกความเสี่ยงของพวกซีสต์เนื้องอกอะไรอย่างนี้ด้วยส่วนหนึ่งครับ
อันนี้ก็คือ ตามหลักนี่คือ ตามหลัก นะครับ วิธีก็ คืออาจจะแบบว่าที่ซองบัตรบัตรประชาชนเองเนี่ย แต่ไอดีมันแก้อะไรไม่ได้ ไง จะจะทำไงอะแมน ไอดีใช่ อืม
เราจะหาตัวมุมสติ๊กเกอร์อะไรมาปิดตัวเลขบางตัวที่เราไม่อยากเห็น
หรือให้มันปรากฏสายตาเราน้อยที่สุด

ใช่ครับ ยกตัวอย่าง เช่น สมมุติว่าเราเกิดวันที่หนึ่งมีนานะ ครับมัน เล็กๆนิด นึง อืมค่ะ
นี่คือขอโทษนะครับ เกิดเป็นวันจันทร์อังคาร พุธ วันเป็นเป็นวันพฤหัสใช่ไหมครับวัน พฤหัสค่ะ
ติดเฉพาะตัวเลขบางตัวที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย work

เพราะว่าเพราะอันนี้อันนี้ผมก็ให้คำแนะนำอันนี้
ผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดขึ้นจากหลาย

อะอย่างอันนี้ใช่ไหมครับ ปิดเลขศูนย์สามตัวเลยครับ
แล้ว ก็ใช่ครับผมแล้ว ก็ปิดตัวองค์ประกอบเลขแปดนะครับ อ๋อที่ติดกัน อืม
ปิดตั้งแต่ศูนย์ สามตัว ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปดเลย แล้วก็ตัวหลังเนี่ยปิดหนึ่งแล้วก็เว้นมาที่แปดอีกตัวหนึ่งมา ถึงแปด เลย อ๋อ
เอาสติกเกอร์เยียวยาพรางตา ไว้ตรง ซอง แล้ว ก็ปิดนิดหน่อย
ทีนี้เรื่องธุรกิจบ้าง เรื่องของธุรกิจโรงแรมที่ปาย เห็นบอกว่ามีมีปัญหาเหมือนกัน ค่ะ ใช่ ก็
ก็มีก็จริง ๆ มันก็มีเรื่องของบริวารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นที่แบบเดี๋ยวก็เข้าออกเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตีกันไหมนางตีกันไหม ก็ตีกันอะไรอย่างเงี้ย จะมีดราม่าตีกันเรื่องอะไรไปตีกัน
เปิดมาได้ สาม ปีก็คือแบบก็มีปัญหา เรื่อยๆ เข้าออก เข้าออกมี ปัญหาแต่ละ แผนก เข้า ออกเข้าออก เรื่อยๆเลย คือกำลังจะเป็นกำลังจะเป็น งาน
มีปัญหาอีกแล้วคือแบบไม่สงบอะไรอย่าง เงี้ยเออ อืมเออแมนช่วยดูหน่อย
จริงแล้วนะครับจะบอกว่าตัวเลขที่อยู่รอบตัวเรา
บางทีมันมีความสัมพันธ์หรือมันไปเชื่อมโยงกับคนในองค์กรได้ด้วย
อย่างบางทียกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัท

แต่คนในองค์กรอีกประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยใช้ตัวเลขที่ไม่ได้ไปในทางเดียวกัน
อืมอืม ต่างคนต่าง มาเพราะว่า ต่างคนก็ต่างคนละ เลขอะไร เกี่ยว
ใช่ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเนี่ยมันมีหลายอย่าง ด้วย ใช่ไหมอืม
อย่างถ้าเกิดเรามีโอกาสที่เราจะแบบคัดคนจากตัวเลขได้
นะครับก็มีหลาย ๆ บริษัทองค์กรใหญ่ ๆ ที่เขาจะต้อง มีแบบนักวิเคราะห์ อืม
เพื่อที่จะบอกเฮ้ยคนคนนี้ โง่เฮงดีคนคนนี้แบบเฮ้ยตัวเลขดี เออ
สามารถที่จะเอามาร่วมงานได้เขาก็จะมีการวิเคราะห์แบบนั้นเลย

ก็มีครับหรือแม้แต่ หรือ แม้แต่เรื่องของเสื้อผ้าสีสันโทน เยอะนะ
ในเรื่องของการคุมคน ก็จะเข้ามามีบทบาทได้เหมือนกัน อืมอ๋อเหรอ
ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า field ของผม
ผมเคยไปรีสอร์ทของของพี่ แอนใช่ไหมครับ ค่ะ ชุด ยูนิฟอร์มอย่างนี้ใช่
สวยมากรีสอร์ทดีมาก ภาพลักษณ์เนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับผมมองว่าโทนสีน้ำตาลสีส้มที่มันออกดูแบบว่าเข้มๆหน่อยเนี่ย
มันก็จะเป็นสิ่งดึงดูดของเรื่องของการคุมบริวารและคนได้เหมือน
ส้มน้ำตาล แต่ว่าชุดชุดยูนิฟอร์มของโรงแรมเราก็เป็นเสื้อสีส้มกับสีน้ำตาล
ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการแบบอยู่ร่วมกันอย่างครอบครัว
อ๋อเหรอป้ายชื่อสิป้าย ชื่อแดงขึ้น มาเลย ความปองดองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เออเอออะไรอย่างนั้น เนาะก็ได้

เป็นเรื่องของการไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมาก

เรื่องของบริวารก็จะมีเลขห้าเป็นตัว main เลยนะครับอาจจะเป็นตัว หนึ่งห้าเก้า เก้าหนึ่งห้า หรือ หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามเนี่ยให้บริวารใช้ก็ดีจะทำให้เขาเนี่ยขยัน activeค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยในคนที่เป็นหัวหน้าคน

และสุดท้ายหัวหน้าคนนั้นต้องทำเองเกือบหมด
คราวนี้เราต้องมาดูตัวเลขภาพรวมของทุกคนด้วยครับ
บางทีพี่แอนอาจจะแบบเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเลขในชีวิตที่ดี
แต่ว่าคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยเลขไม่ได้ไปทางเดียวกัน
อันนี้ก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยนิดนึงแค่นั้นเองครับ
แล้วอย่างตัวเลขของเลขของ โรงแรมอะฮะ ต้องค่อยๆปรับกัน ตัวเลขของโรงแรมนะครับ
พวกจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
ถ้าเรามีตัวเลขที่ดีนะครับ แต่มันจะสู้เรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยและชัยภูมิไม่ได้

ถ้าเกิดภาพฮวงจุ้ยดีทุกอย่างดีหมดเนี่ย

แต่ หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลขที่บ่งบอกภาวะปัญหาของคนในองค์กร
แต่แค่จะเป็นตัวบอกว่าที่เนี่ยบางทีการอยู่เนี่ย

หรือบางที หนึ่งสามศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขของคำพูด
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพูดจาหวานๆนะจะดีคูณสอง
ถ้าพูดไม่ดีปุ๊บมันจะ ทะเลาะ กันง่าย มาก ใช่ เออใช่ ใช่ใ นี่ไง

แต่ละทีเนี่ยพอมา ใส่อารมณ์ปุ๊บคือแตกเลย ครับ

แล้วคือลูกน้องก็จะแบบไม่เชื่อฟัง

คือเขาจะ เป็นแบบไปเลย

เพราะว่าตัวพวกแบบจริงๆแล้วเนี่ย
ขอเลขที่น่าจะขอได้มั้งครับพี่แอน

เปลี่ยนเลข ที่หรืออาจจะ ใช้วิธีการแบบว่า เคยเคย
ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีเลขที่โรงแรมใช่ไหมครับ อื

เราอาจจะไปทำให้องค์ประกอบเลขสามกับเลขศูนย์เนี่ย

อย่างเช่น ถ้าเกิดพื้นหลังของเลขที่เนี่ยมันเป็นสีขาว

เล็ก แล้วพาดกลางเลขศูนย์เหมือนเลขศูนย์มันขาดอะ

ค่ะ อ๋อ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นการทำลายธรรมชาติเลขนิดนึง

แต่ก็ทำให้มองไกล
หรือมองใกล้ๆก็ยังไม่รู้สึกว่าเราทำอะไรกับเลข
ไม่ได้แบบใช้วิธีใช้แผ่นทองหรือที่มันดูใหญ่โต

ก็ต้องลองดูครับ ให้มีแค่เลขหนึ่งตัวเดียว ก็ คือตัดเลขศูนย์นิดนึ

เรื่องของลูกด้วยนะจะได้มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวเนาะ
ที่เรากำลังจะแบบ ซุ่มมองและชอบ เขาอยู่ ชอบ เขา นี่แหละต้องติดตามเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ เอาใจหนุ่มๆกันบ้างนะฮะ ที่อยากรู้ว่าผู้หญิงที่เราแอบชอบเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้หญิงแบบไหน สุด
ตัวเลขที่สามารถบอกลักษณะนิสัยของผู้หญิงคนนั้นได้
จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนแบบนิสัยยังไงนะครับ ผมว่าอย่าช้าเลยครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับใช่